นั่นมันจมูกใช่ไหมครับ จมูก
กินเลยแต่ไม่รู้ว่าเป็นอะไรก็ต้องถามก่อน หอยหอมสรุปมีนะในประเทศไทย ครับ มีนี่แหละที่จังหวัดเลยคือ หอยหอมเนี่ยนะมัน
จะหาได้เฉพาะช่วงหน้าหนาวนี้ด้วย

พอพูดชื่อว่าหอยหอมหน้าตา

เป็นหลอดอย่างนี้เหมือนหอยหลอด
ว่าหอยหลอดแต่ไม่ใช่นะครับคุณผู้ชมครับ
ที่เห็นอยู่เนี่ยมันคือหอยหอม
แล้วก็เป็นที่นี่ครับอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนะครับ
เป็นตลาดเช้าที่นั่นเขาบอกว่าขายดีทุกวันครับ
ช่วงนี้อากาศเย็นฝนตกพร่ำก็ขายดิบขายดีครับ

นางสาวนุดดานอกแก้อายุสี่สิบปี
ชาวตำบลร่องจิกอำเภอภูเรือจังหวัดเลยครับ
แม่ค้าขายหอยหอมเจ้าเดียวในตลาด
เช้าด่านซ้ายบอกว่าขายมานานหลายปีแล้วนะ
เริ่มขายตั้งแต่ตีสามจนถึงเจ็ดโมงเช้าทุกวัน
และตามตลาดนัดทั่วไปของจังหวัดเลยนะครับ
โดยไปซื้อหอยหอมที่จังหวัดพิศนุโลก
มาครั้งละหลายร้อยกิโลกรัมเลยทีเดียว
ต้นทุนกิโลกรัมละสี่สิบบาทนะครับ
ก็นำไปขายเจ็ดสิบบาทวันหนึ่งขายได้ไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยกิโลกรัม
หากค่าใช้จ่ายเนี่ยเหลือกำไรวันละประมาณ สองถึงสาม บาท

ถ้าอย่างนั้นก็เก็บเอาไว้ทานเองดีกว่า

ส่วนใหญ่ลูกค้าเนี่ยซื้อไปก็นิยมทำไปทำแกงอ่อมผัดหมก
เพราะว่ารสชาติเนี่ยมันอร่อยกว่าหอยขมเขาว่าอย่างนั้น

แต่นี่ก็ควรจะต้องล้างให้สะอาดเหมือนกัน
แล้วก็รสชาติมันเนี่ยจะบอกว่าหวานมัน

กิโลเลยนะขายหมดขายเกลี้ยงแหละครับคุณผู้ชมครับ
แม่ค้าก็ยังบอกอีกนะครับว่าหอยหอมหายาก
และจะมีลักษณะตัวยาวสีดำมีเฉพาะแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับ
เช่นน้ำตกหรือว่าตามซอกหิน
หากเป็นหอยหอมที่อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ด้วยแล้ว
ก็ตัวจะใหญ่อ้วนและเนื้อแน่นเป็นพิเศษครับ
บางวันเนี่ยนะครับซื้อไปตั้งขายได้ไม่นานก็หมด
เพราะว่าจะมีเฉพาะช่วงนี้ช่วงหน้าหนาวเท่านั้นนะครับคุณผู้ชม
ซื้อเขาก็รู้ว่าช่วงนี้อาหารอะไรมีอาหารอะไรมา
เขาก็ไปรออยู่ที่ตลาดกันแล้ว
หน้าหนาวแบบนี้หอยหอม น่าทานนะคะแปลกดีนะคะ